คุณผู้ชมคะตอนช่วงที่ช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
เจ้าหน้าที่เขาก็มีการแบบเอาแบ็คโฮลไปขุดลำทานรอบ
เพื่อที่จะให้น้ำระบายออกมาจากถ้ำ
ให้ปริมาณน้ำแล้วก็ระดับน้ำมันลดลง

ทีนี้พอมาถึงวันนี้ค่ะลำธารตรงนี้กลายเป็นสีเขียวมรกตแล้วสวยมากอะคุณภาคภูมิ คือ
มันก็ยังมีฝนตกเข้าถ้ำแล้วน้ำก็ไหลออกมาจากถ้ำอยู่นะ
คนก็เลยแชร์ภาพในโลกออนไลน์ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะ
ทำไมอยู่ดีอุ้ยสีเขียวสีฟ้าแบบนี้ค่ะ
คือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย
ชาวบ้านแถวนั้นทราบดีว่าถ้าหน้าฝนเข้าไปเที่ยวในถ้ำไม่ได้
แต่ไปเล่นน้ำที่หน้าถ้ำได้
ก็จะมีน้ำแบบนี้เป็นลำทานลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่น้ำมันไม่ได้เขียวสวยมรกฏแบบนี้

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเป็นปฏิหารหรือเปล่า
เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนหรือเปล่า
เชื่อว่าน่าจะเป็นเหมือนกับนิมิตหมายที่ดีอะค่ะ
ว่าช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย
ลำทานนี้ค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาใช้รถแบ็คโฮลขุดลอก
เพื่อระบายน้ำออกจากถ้ำหลวง
จากเดิมเนี่ยลึกแค่สามเมตร
พอขุดเพื่อที่จะให้น้ำระบายออกมามากขึ้น

ตอนนี้ก็เลยลึกอยู่ที่ประมาณหกเมตร โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ายังไม่อยากจะให้นักท่องเที่ยวเข้าไป
อยากให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมก่อนนะคะ
ส่วนคำถามที่ว่าทำไมถึงเป็นสีเขียวสีฟ้าสวยแบบนี้
มันสวยจริงนะ อยากไปเล่นอะ สวยมากจริงค่ะ ยังค่ะ เขายังไม่ให้ไป
ยังเหรอ ครับ ยังค่ะ อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ
ท่านอธิบดีธัญญาเนติธรรมกุลนะคะก็บอกว่าที่มันเป็นสีสวยแบบนี้ค่ะ
น่าจะเกิดจากการที่ขุดลอกตะกอนที่อยู่ในทางเดินของน้ำ
ทำให้น้ำจากถ้ำหลวงไหลออกมาสะดวกขึ้น
แล้วลำทานพอลึกมากขึ้นเนี่ยค่ะก็เลยยังไม่ให้นักท่องเที่ยวไปนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะอันตรายหรือคุณภาคภูมิอยากไป
เมตร คุณเขียนมาสอนจะงมผมไหมล่ะ ใช่
อย่าพึ่งเนาะอย่าพึ่งเนาะรอก่อนนะคะ
เบื้องต้นก็เลยสั่งให้วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ก็เอาก้อนหินขนาดใหญ่ทิ้งลงไปจุดที่มันลึกอะ
ก็จะทำให้มันตื้นขึ้นแล้วก็จะทำให้ลำทานนี้ใสขึ้นอีก

อธิบดีก็บอกว่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปศึกษาปรากฏการณ์นี้แล้วนะคะ

แต่เบื้องต้นก็คาดว่าจากการขุดลอกตะกอนนี่แหละ
นะคะก็จะหาแนวทางอนุรักษ์ให้นักท่องเที่ยวไปชมได้ในอนาคตนะคะ
มีผู้ที่ให้ข้อมูลผ่านเฟซบุ๊กเอาไว้
บอกว่าตอนจบของภาพยนตร์พาสิบสามหมูป่ากลับบ้าน
ต้องใส่เอาไว้ด้วยว่านอกจากจะได้ตัวสิบสามหมูป่ากลับมาแล้ว
ประเทศไทยยังได้มรกฏของแผ่นดินกลับคืนมาด้วย
ปกติน้ำจะมีสีใสไม่ใช่สีฟ้า

และพอเวลาผ่านไปน้ำก็ไม่ได้เป็นสีฟ้าอีกเลย
จนกระทั่งวันนี้คาดการณ์กันว่าการสูบน้ำออกจากถ้ำ
ดังนั้นจึงเหลือทรายที่สะอาดบริสุทธิ์ในถ้ำเหมือนเมื่อก่อน
สายน้ำได้ไหลผ่านชั้นทรายแท้
น้ำที่ออกมาจึงมีสีฟ้าเพราะในถ้ำหลวงมีหาดทรายสีขาว
ละเอียดสวยงามมากที่เรียกว่าหาดพัทยา
ส่วนด้านนอกถ้ำตรงที่น้ำผุดออกมาใกล้กันก็มีถ้ำเล็กชื่อถ้ำทรายทอง
ในถ้ำนี้ก็มีทรายขาวสะอาดบริสุทธิ์จำนวนมากเช่นกัน
ในอดีตชาวบ้านมักจะตกมักจะตักทรายในถ้ำนี้ไปถวายวัดในช่วงสงคราน
ดังนั้นในวันนี้สีของน้ำเป็นสีฟ้าเช่นเดิมแบบในอดีต
หมายความว่าระบบนิเวศธรรมชาติของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแบบในอดีตได้กลับมาแล้ว
อยากจะให้เป็นแบบนี้ตลอดไปสีสวยน้ำใส
ขอให้เปิดให้เข้าไปสักนิดหนึ่งนะ

ตอนนี้นะครับที่ได้อุปสมบท แล้วก็บรรพชากันอยู่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม
สามเณรสิบเอ็ดรูปมีกำหนดจะทำพิธีลาสิกขาช่วงเช้าวันเสาร์ที่สี่สิงหาคมนี้ที่วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ในวันดังกล่าวก็จะมีพิธีสวดมาติกาบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมด้วยนะครับก่อนที่จะทำพิธีลาสิกขากัน
หลังจากนั้นทางผู้ราชการจังหวัดเชียงรายก็จะเป็นประธานเปิดนิทรรศการขอบคุณคนทั้งโลก ซึ่งในนิทรรศการนี้จะนำภาพถ่ายกว่า สี่พัน ภาพมาจัดแสดงที่บริเวณลานวัดพระธาตุดอยวาว
เพื่อเป็นการขอบคุณทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ที่มาร่วมช่วยเหลือทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยครับ